ล่ะคุณผู้ชมแหมปีใหม่ทั้งทีก็ต้องสดใสซาบซ่าซะหน่อย
ไปทัวร์ฮ่องกงมาค่ะเขาบอกว่าทริปนี้นะกินเที่ยวสนุกสนานเฮฮามาก
ไปกันมาหกวันนะคุณแต่พี่ผัดไทยบอกว่าที่นั่นน่ะหนาวมาก
หนาวจนเธอไม่อาบน้ำเลยสักวัน ว้ายพี่ผัดไทยทำไมเนี่ย
ขอดมหน่อยได้ไหมคะแถมยังบอกว่าโอ้โหเพื่อนเนี่ยพูดกันแบบเยอะมากอะ
ฟังไม่ทันเลยส่วนเรื่องเพื่อนซีนะคะพี่ตุ๊กยานีมีข่าวออกมาว่า
พี่ตุ๊กเนี่ยงานหดเงินหายจนพี่ก๊อฟเบนจพลเขาต้องออกมาประกาศหางานให้
พี่ผัดไทยเขาเป็นเพื่อนซีกับพี่ตุ๊กเป็นซีย่ำปึ๊กเลย
บอกว่าพี่ตุ๊กเป็นแมวเก้าชีวิตตอนนี้พี่ตุ๊กเหมือนหาย
แต่ไม่ได้แปลว่าพี่ตุ๊กตกอับนะอีกไม่นานพี่ตุ๊กจะคัมแบ็คแล้วนะจ๊ะ
ปีใหม่ก็วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ไปฮ่องกงกับคุณก้องปิยะ สนุกมาก
เพราะว่าปียะพูดตลอดเวลา ช่วงที่ไปฮ่องกงหนาว ก็ไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่ไหว
ค่ะเหมือนชาร์จแบตนะพี่ได้เจอเพื่อนเที่ยว
เฮฮาเฮฮาด่าทอ ว่าเสียดสี เออโอ๊ยสารพัดค่ะแต่รักกัน
ถามหนึ่งกับพี่ผัดไทยกับพี่ตุ๊กยานีสนิทกันไหมคะ?
พี่เลิฟมากค่ะงานแกอาจจะดูน้อยลงนะคะแต่ว่าแกมีรายการของแกเอง
แล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพแกดีขึ้นพี่ผัดว่าพี่ตุ๊กอะเขา แมวเก้าชีวิต
โอ้โหนี่ไงได้ฟังแบบจากปากเพื่อนซีเลยนะพี่ตุ๊กกับพี่ผัดไทยเนี่ยทั้งคู่

นึกว่าเคล็ดลับความสวยคือไม่อาบน้ำ

ไปฮ่องกงก็ไม่อาบเลยลองทำดูลองทำดู